นี่ทนายตั้มใบ้เพิ่มอีกนะฮะ คือ
เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยทนายตั้มบอกว่ามีชายคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อคุณกอไก่
มาหาทนายตั้มตั้งแต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่ก็เป็นภาพล่าสุดที่มาเจอกันในวันนี้นะฮะ
เพื่อให้ทนายตั้มช่วยเหลือทางคดีความหน่อย
เนื่องจากเขาจับได้ว่าภรรยาของเขาไปมีอะไรกับนักการเมืองที่เป็นอดีตรองนายก
วันนี้ก็ได้เจอกันที่สำนักงานของทนายตั้มนะฮะสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
เลขาธิการมูลนิธิทนายเพื่อประชาชนทีมงานทนายประชาชนนะครับ
ก็คุยกันสักพักหนึ่งนะฮะในการสอบถามเรื่องราวต่างเพิ่มเติม
ทางคุณกอเนี่ยยังไม่ประสงค์จะเปิดเผยตัวตนหรือว่าให้ข่าวอะไรมากกว่านี้
ก็เลยคุยกับทนายตั้มหลังจากนั้นทนายตั้มก็ออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับ
พร้อมกับบอกรายละเอียดนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ตุลาคมสองห้าหกห้า คุณกอนะเป็นชายหนุ่มวัยสามสิบห้าปี เริ่มสงสัยในพฤติกรรมของภรรยาวัยยี่สิบห้าปีนะครับ
ที่ทำงานอยู่ที่โรงแรมห้าดาวแห่งหนึ่งว่ามีพิรุษแล้วก็มีท่าทีเปลี่ยนไป
จนสืบไปสืบมาเนี่ยคุณกอไปเจอแชทและภาพโป๊เปลือยในโทรศัพท์มือถือของภรรยา
ที่ภรรยาเนี่ยถ่ายรูปคู่กับ อดีตรองนายมนตรีคนหนึ่งอายุประมาณแปดสิบปีแล้วนะ
จากนั้นเดือนธันวาคมหกห้า คุณกอก็มาปรึกษาทนายตั้ม เพื่อให้ช่วยทำเรื่องฟ้องหย่า
เพราะว่าเขาไปขอหย่ากับภรรยาแล้วแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ยอมหย่า
ทนายตั้มให้คำปรึกษาไปว่าเคสนี้ไม่ใช่คดีอาญาเป็นคดีแพ่งสามารถฟ้องเรื่องชู้สาวเรียกค่าทดแทนได้
ก็เลยตกลงว่าจ้างทนายเพื่อฟ้องหย่าและเรียกค่าเสียหาย
ซึ่งทนายตั้มก็ยื่นฟ้องไปแล้วนะครับตั้งแต่ยี่สิบสามธันวาคมหกห้านะครับ
ยื่นฟ้องกับศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับศาลนัดสืบพยานครั้งแรกยี่สิบเอ็ดมีนาคมปีนี้ ปีหกหก ค่ะ
ทีนี้ระหว่างนี้เนี่ยทนายตั้มบอกว่าทาง นักการเมืองอดีตรองนายกคนนี้เนี่ย
วันนี้ทนายตั้มใบ้เพิ่มว่าชื่ออักษรยอยักษ์นะ ในสังคมออนไลน์ส่วนตัว
เขียนตัวอักษรเลยนะยอยักษ์นะ เนี่ยระหว่างที่ฟ้องไปแล้วนะฮะ เขียนตัวยอยักษ์ค่ะ
ทนายตั้มบอกว่านักการเมืองยอยักษ์คนนี้เหมือนกับพอรู้ก็พยายามตีตัวออกห่างจากฝ่ายหญิง
แล้วก็บอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ย เป็นฝ่ายไปหลอกลวงเขา ขอให้คืนทรัพย์สินต่างมาด้วย
ก็เลยมีการนัดเจรจากันที่สอนอบังยี่ขันแต่ฝั่งของลูกความของทนายตั้ม
ก็คือฝ่ายสามีเนี่ยนะฮะคุณกอไก่เนี่ยบอกว่าช่วงที่ไปที่โรงพัก
แล้วยังตามมาคุกคามถึงบ้าน เขาก็เลยบอกว่าขอให้ท
คือช่วยแบบเปิดเผยเรื่องราวไปเลยดีกว่า ค่ะ

เป็นอะไรไปขึ้นมาเขาเขาจะแบบไม่มีใครรู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้น

อย่างน้อยถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาคนจะได้รู้ว่าอ๋อ
เขามีปัญหาอยู่กับอดีตรองนายกคนนี้
ทนายตั้มบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยชื่อแบบเต็มเต็มได้นะครับอ่า
เพราะเดี๋ยวจะถูกฟ้องนะฮะแต่ก็ไม่นะ
วันนี้ทนายตั้มแบบใบ้แบบให้แคบลงอีก
ท่านผู้ชมดูนะฮะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม ที่ทนายตั้มใบ้นะ ค่ะ
ผมก็เดาไม่ออก คุณเขียนมาสอนเดาออกไหม
คุณผู้ชมช่วยเดาเยอะมากเลยค่ะพี่อุ๋ยในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์

อันแรกเนี่ยเป็นรองนายกข้อที่สองเนี่ยเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ข้อที่สามเนี่ยคนคนนี้นะครับชอบตีกอล์ฟแต่ว่าไม่ชอบสนามกอล์ฟอัลพาย
นี่นะฮะทนายตั้มวันนี้ใบ้เพิ่มอีกสามข้อนะครับ
ผมก็ยังเดาไม่ออกนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอวันที่ทนายตั้มเขาเปิดเผยชื่อจริงแล้วกัน เดาไม่ออกหรือไม่กล้าเดาค่ะ ทนายตั้มบอกว่าการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับ
พรรคเพื่อไทยนะฮะเพราะว่ามีข่าวว่าอดีตรองนายกคนนี้เนี่ยอยู่กับพรรคเพื่อไทยนะ แล้วอดีตรองนายกคนนี้เนี่ยเขาพ้นสมาชิกความเป็น
รองนายกมาแล้ว งั้นหมายความว่าทางพรรคเพื่อไทยก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ถ้าเกิดว่านับเรื่องของการเป็นสมาชิกพักเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเพียงแต่เคยเป็น
ส่วนตัวอดีตรองนายกก็รู้ดีว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีสามีแล้ว
นายตั้มยืนยันมันมีหลักฐานอยู่ในสำนวนคดีทั้งหมด
ยืนยันว่าฝั่งของฝ่ายชายคือคุณกอ มีหลักฐานหมด
ผู้สื่อข่าวก็ถามทนายตั้มนะครับว่าอดีตรองนายกคนนี้เนี่ย
ล่าสุดที่เป็นข่าวว่าเมื่อวานเขาออกมาปฏิเสธหรือเปล่า
คือมีข่าวว่ามีการโทรไปหารองหัวหน้าพักเพื่อไทย
คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรว่าไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ทนายตั้มก็เลยไล่ชื่อแล้วก็ตอบเรียงคนเลยนะฮะลองฟังนะครับ
มีการออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาบ้างหรือยัง
ถามก่อนเลยครับว่ามีใครออกปฏิเสธเราบ้างครับ

คุณยงยุทธวิชัยดิตเขาบอกว่ายังไงครับ
อันนี้เขาโทรผ่าน

เขาปฏิเสธคุณยงยุทธวิชัยดิตปฏิเสธเหรอครับ

กิตติรัตน์ก็

ขณะเดียวกันนะครับวันนี้เขาก็มีการส่งต่อภาพภาพนี้กันนะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่านะ ต้องขอเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะอุ้ยเซ็นเซอร์ขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
ขนาดนี้เลยคือ ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าไม่ต้องเอามาให้ดูก็ได้ คือมันไม่เห็นอะไร
แต่เชื่อว่าท่านอาจจะเห็นกันบ้างแล้ว
ชั้นหกของโรงแรมแห่งหนึ่งเป็นภาพชายหญิงสองคน เปลือยเปล่ากำลังยืนกอดกันอยู่
นี่นะฮะ คือทางฝั่งของฝ่ายชายเนี่ยก็เชื่อว่าถ้าใครเห็นก็อาจจะเดาได้เพิ่มขึ้น
คือต้องเซ็นเซอร์ขนาดนี้แหละค่ะเพราะว่าเปลือยเปล่าทั้งคู่ทั้งชายหญิง
ถูกต้อง แล้วถ้าไปเห็นทรงผงทรงผมอะไรมันอาจจะชัดมากขึ้น
ซึ่งเราต้องรอให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อยท่านผู้ชมต้องเข้าใจหน่อยนะฮะ
ในหลักของการทำงานด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าท่านจะไปเห็นกันหรือเปล่านะ
ภาพนี้มีการส่งต่อกันเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันวันนี้นะครับ
คุณยงยุทธ์วิชัยดิตอดีตรองนายมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และอดีตหัวหน้าพักเพื่อไทย วันนี้ได้ออกมายืนยันกับผู้สื่อข่าวอีกครั้ง
แต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะเป็นการยืนยันลักษณะโทรสอบถามข้อมูล
แต่ยังไม่ขอให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการยังไม่ขอให้สัมภาษณ์เป็นเสียงอะไรทั้งสิ้น
คุณยงยุทธ์ขอยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเขาอย่างแน่นอน
แล้วอดีตรองนายกรัฐมนตรีก็มีตั้งหลายคนตอนนี้ ทราบเรื่องทั้งหมดหมดแล้ว
กำลังจัดการอยู่ แล้วอยากให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ขับ ทนายสิทธาออกจากพรรคเพื่อไทยด้วย
คือทนายตั้มเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยอยู่นะฮะเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยอยู่นี่ฮะ
ขณะเดียวกันนะครับ ถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
เมื่อวานเขามีแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยนะนักข่าวก็เลยถามเรื่องนี้ไปด้วย
คุณยุทธพงศ์บอกว่าคุณยงยุทธ์นี่เขาเขาโทรมาหานะ หรือว่าคุณยุทธพงศ์โทรไปหาคุณยงยุทธก็ไม่รู้นะ ใช่ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าคุณยุทธพงศ์บอกว่า เออใช่ไหมคุณยงยุทธบอกโอ้ยผมแก่แล้ว อายุตั้งแบบโอ้ แปดสิบแล้ว ยืนยันว่าไม่ใช่
ประมาณว่าแก่แล้วไม่ไหวแล้ว นี่นะฮะส่วนวันนี้คุณยงยุทธก็ยืนยันอีกรอบหนึ่งว่าไม่ใช่อย่างแน่นอน
และกำลังจัดการอยู่อยากให้ขับทนายตั้มออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วย
แล้วก็ระบุว่าเอ้าคุณยงยุทธ ผมยังไม่ได้พูดชื่อคุณเลย ร้อนตัวอะไรหรือเปล่าครับ
แล้วจะมาขับผมออกจากพรรคเพื่อไทยทำไมในเมื่อผมเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่มีความนิยมชมชอบในพรรค
เหมือนประชาชนทั่วไปมาหลายปีแล้วผมทำผิดอะไรในการให้คำแนะนำกับลูกความ
และช่วยปัดเป่าทำความสะอาดพักไม่ให้พักมัวหมอง แล้วก็ไปคอมเมนต์เพิ่มใต้โพสต์ของตัวเอง
บอกว่าถ้าจะขับออกขอเงิน สองพัน บาทคืนด้วยนะ อ่านี่นะฮะ คือวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไร ค่ะ
อย่างชัดเจนนะครับ ค่ะแต่คุณผู้ชมคะทนายตั้มโพสต์ภาพค่ะเป็นภาพถ่ายคู่กับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมภาพนี้นะคะ แล้วก็มีข้อความว่าพาครอบครัวมาพักผ่อนที่พัทยา
บังเอิญเจอท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินได้มีโอกาสคุยกันเรื่องของรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นข่าว
ท่านบอกว่าถ้าคนที่ยังมีสติสัมปชัญญะไม่น่าทำแบบนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคการเมือง
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มในการลุยทำความดีเพื่อสังคมต่อไป
แพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยค่ะ ครับ ออกมาบอกว่ามันก็แหมเป็นการคาดเดาของสื่อ
ก็บุคคลในภาพเกี่ยวข้องกับพักเพื่อไทยไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องดูข้อเท็จจริงด้วย
ถ้าไม่เกี่ยวกับพักเพื่อไทยแล้ว ถ้าตอนนี้ไม่เกี่ยวกับพักเพื่อไทยแล้ว ก็ไม่เกี่ยวกับพรรคนี่
ก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนี่แล้วพักเองก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะไปตั้งคณะกรรมการสอบอะไรเขาด้วยนะ
เพราะเขาไม่ใช่สมาชิกพรรคแล้ว ถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตอนที่เขายังเป็นสมาชิกพรรคอยู่สิมันอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ทีนี้ไม่ใช่ละ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนี่นะคะ
นักข่าวก็เลยแยบถามไปอีกเอ๊ะแล้วคุณยงยุทธวิชัยดิตยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
แพทย์ชนน่านบอกว่าอ๋อไม่เป็นแล้วครับ
นางสาวสิริกัญญาตันสกุลสอสอบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพักก้าวไกล
บอกว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ผู้กระทำต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งนี้ทำให้ศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อตัวบุคคลนั้น
รวมไปถึงพักการเมือง รวมไปถึงผลงานที่เคยทำมันกระทบไปหมดเลย
ไม่อยากให้มองแค่ว่าโอ๊ยเป็นเรื่องส่วนตัวยิ่งบุคคลที่กระทำเขามีตำแหน่งทางการเมือง
โอ้โหทำเรื่องแบบนี้มันต้องโดนตรวจสอบ
สำหรับกรณีของทนายตั้ม ก็ต้องรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเองด้วยนะ